มาแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะที่สะแก้วคนงานเทศบาลนะคะ
ไปเก็บเอารูปปั้นไก่ที่มีการเอาไปถวายสาร

เอาออกมาซึ่งเป็นไปตามคำสั่งของผู้บริหารแต่พอเก็บเท่านั้นแหละ

ลักษณะคล้ายผีเข้าแล้วก็บอกไปขอขมาไปขอขมา
ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะลักษณะเขาเป็นแบบไหนคะ

ใหญ่มันสั่งเล็กทำตามเอ๊ะ
คือคนงานได้รับคำสั่งจากผู้บริหาร
ผู้บริหารเทศบาลตำบลวัฒนานคร

ให้คนงานไปเก็บรูปปั้นไก่ที่ชาวบ้านเอามาถวายแล้วก็เอามาแก้บน
ใส่เข่งเลยนะแล้วก็ขนไปทิ้งใช้คำนี้คือขนไปทิ้ง
ขณะที่คนงานผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งพักก็คือเก็บของตามคำสั่งนาย
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะนั่งพักอาการเป็นแบบนี้เลย
เมื่อสักครู่นี้กระทืบเท้าอย่างแรงแล้วก็ตะโกนเสียงดังลั่นตัวสั่นเทา
ฟังอีกครั้งหนึ่งคนใหญ่ไปไหว้ไปขอขมา
คนเล็กคนเล็กมันไม่รู้คนใหญ่มันสั่งคนใหญ่มันสั่ง
นี่คือคำพูดที่เธอพูดกลับไปกลับมา อ๋อเหรอ
ก็คือเนื้อหาใจความคือให้ผู้บริหารที่มีคำสั่งว่า
ให้เอารูปปั้นไก่ไปทิ้งเนี่ยให้ไปขอขมาศาลนี่คือคำสั่งนะคะ
ถามว่าผู้บริหารเนี่ยเชื่อไหม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลจัดเตรียมขันห้าเพื่อขอขมาพร้อมกับชี้แจงว่า
ผู้บริหารของเทศบาลไปราชการที่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว คือคำพูดที่ฉันพูดมาทั้งหมดนี่คือไปพูดกับศาลนะ
ไปชี้แจงกับศาล ค่ะ ไม่ใช่ศาลยุติธรรมด้วย ศาลพระภูมิ อ่า อ่า อ๋อ
บอกว่าผู้บริหารไม่อยู่ไปราชการที่เชียงใหม่ถ้ากลับมาแล้ว
จะให้ไปขอขมาได้หรือไม่ถามศาลก่อนแบบนี้ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็สงบลง
ตามภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะอ้าวพอเขาสงบลงแล้วเขาต้องคุยได้สิ
ไปถามเขาหน่อยนะคะชื่อว่าคุณรักชนกอุทธจิต เขาบอกว่าไม่รู้ตัวจริง
ตอนนั้นน่าจะประมาณสิบนาทีได้มั้งสิบกว่านาทีได้มั้งไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เนี่ยค่ะเนี่ยอันนี้คือพูดได้แล้วนะปกติแล้วนะคะ คนงานของเทศบาลบอกว่า
จะไปขอขมาเธอก็เลยบอกว่าเธอก็เลยสงบลงอาการก็จะเป็นแบบนี้
ฟังเสียงเธอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าตอนนั้นมันเป็นยังไง
หนูก็ไม่รู้ค่ะเพราะพ่อมาบอกหนูก็ไม่ทราบค่ะ
ตอนเข้าหนูไม่รู้เรื่องแต่ตอนออกมาแล้วหนูปวดหัว
หัวมากหัวจะระเบิดเลยทีแรกอาจจะวูบวูบวูบ
บอกว่าอย่าพูดอย่าพูดถามหนูก่อนว่าได้ไปไหว้ไหมได้คำมาไหม

ตอนที่เป็นเนี่ยเราไปเก็บ ใช่ไหม ไปแล้วค่ะ ค่ะ เอาไก่พ่อไปทิ้งที่กระบอกขยะนั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ
คุณรักชนกค่ะเอาไก่รูปปั้นไก่ที่ตัวเองเอาไปทิ้ง
ตามคำสั่งของนายเนี่ยเอากลับมาเลยนะเอากลับมา
แล้วก็เอาไปไว้ที่ศาลนะคะเขาบอกว่าก็เป็นการสร้างความขวัญกำลังใจต่อตัวเองนั่นแหละ
มันเยอะเหมือนกันนะที่ศาลเนี่ยเขาก็เลยให้เอาไปทิ้ง
แต่เธอเอากลับมาแล้วเนี่ยนะคะวางไว้ในเข่งแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้เธอเปิดเผยข้อมูลน่าสนใจด้วยนะคะบอกว่างวดที่ผ่านมาคุณ
อีฉันน่ะอีฉันน่ะถูกเลขท้ายสองตัวด้วยนะเพราะว่า เห็นเลขในกระถางธูปจริงเหรอ
เธอบอกแบบนี้เอาไม่เชื่ออย่าลบหลู่ให้คุณผู้ชมดูให้คุณผู้ชมฟังกันไว้นะ
ใช่ค่ะเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางทีมันหาคำตอบด้วยกระบวนการ
หรือว่าทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ก็ต้องใช้ศาสตร์เรื่องที่มันมองไม่เห็น
ศาสตร์ความเชื่อนี่แหละค่ะเข้าไปช่วยเยียวยาจิตใจเนาะ